ท่านผู้ชมครับร้านซีฟู้ดแบบบุฟเฟ่แห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
เขาเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด มีลูกค้าคนหนึ่งเมา นี่ฮะ อืม
เพื่อนก็พยายามดึงพยายามลากสุดท้ายเนี่ยเขาบุกไปถึงห้องครัว
ค่ะหิวหรือเปล่า ไม่ได้หิวจะไปทำร้ายพ่อครัว อ่า อันนี้เป็นด้านนอกนะ อ้าว
ครับทุกผู้ชมครับ ลูกค้าคนหนึ่งเมาร้องโวยวายเนี่ย
แล้วก็บุกเข้าไปถึงห้องครัวจนได้ มีเพื่อนเขาพยายามจะห้ามนะฮะ
แต่เอาไม่อยู่ค่ะนี่ห้องครัวนี่เป็นกล้องวงจรปิดในห้องครัว
นะฮะนี่พ่อครัวแม่ครัวเขาก็เริ่มมาดูเลย
ข้างหน้ามีอะไรสุดท้ายเนี่ยเขาบุกเข้ามา นี่ อุ้ย
พยายามจะชกต่อยใส่พ่อครัวในร้าน อ่า อารวาสเลย
ไม่รู้ว่าโมโหอะไรยังไง อาหารไม่ถูกปากเหรอ?
น้ำจิ้มมันเปรี้ยวหรือยังไง นี่เห็นไหมฮะ เออหรือยังไงคะ
แต่พ่อครัวเขาก็เหมือนกับเขารู้ตัวแล้วว่าจะมีคนบุกเข้ามา
ก็พยายามระวังตัวอยู่ ร้านซีฟู้ดบุฟเฟ่นะครับ
ในหมู่สองนะฮะตะบนบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เพจเฟซบุ๊คของร้านเนี่ยโพสต์คลิปนี้เอาไว้
นี่คือที่ร้านนะครับมีข้อความบอกว่าลูกค้าเปรี้ยวกว่าน้ำจิ้ม
อาการ ใช่เปรี้ยวกว่าน้ำจิ้มอีก
บอกทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยลูกค้าเมามาจากไหนไม่รู้
นั่งลากยาวเป็นโต๊ะสุดท้ายจนร้านปิด พูดจาหาเรื่องท้าทายพนักงานตลอด
เพื่อนที่มาด้วยก็พยายามห้ามปรามแล้วแต่ฟังไม่แต่ก็ไม่ยอมฟัง
สุดท้ายบุกเข้าไปต่อยพ่อครัวเกือบเจ็บตัวเคราะห์ดี
เพื่อนเขาห้ามกันไว้ได้ทันเขาก็เลยอยากให้มาขอโทษพนักงานที่ร้านเขาด้วย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับผู้จัดการร้านแล้วก็พ่อครัวที่ถูกทำร้ายนะครับ
ทางร้านเนี่ยบอกว่าร้านซีฟู้ดที่เกิดเหตุเป็นร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดแบบทานไม่อั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่สิงหาคม ลูกค้าผู้ชายคนนี้ นั่งจักรยานยนต์รับจ้าง
มากับเพื่อนมากินซีฟู้ดบุฟเฟ่กันสามคน หนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งในสามเนี่ยเมา
เมาแล้วก็เอะอะโวยวายหาเรื่องไปทั่ว ทางร้านก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ให้บริการตามปกติ
เขากินตั้งแต่สามทุ่มจนถึงห้าทุ่มซึ่งร้านจะปิดแล้ว พนักงานของร้านก็ไปเก็บเงิน
พบว่าลูกค้ากินไม่หมดเหลือเยอะด้วยปกติต้องปรับนะ บุฟเฟ่แบบกินไม่หมดเนี่ย
เขาปรับนะฮะแต่ทางร้านก็บอกไม่เป็นไรเขาก็ไม่คิดค่าปรับแถมยังเก็บอาหาร
ใส่กล่องเพื่อจะให้เอากลับไปกินที่บ้านด้วยอยู่อยู่ลูกค้าที่เมาเนี่ยไม่รู้
ไม่พอใจอะไรฮึดฮัดฮึดฮัดเพื่อนพยายามดึงพยายามลากก็ไม่ฟังปรีเข้าไปถึงในครัว
บุกเข้าไปจะไปต่อยพ่อครัว นี่ฮะพ่อครัวก็ยังงงอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีเนี่ยบุกมาในครัวจะมาต่อยเขาทำไมเขาทำผิดอะไร
เราไปเก็บจันนี้ แล้วก็ เขานั่งอยู่นี้ เราก็ คือเก็บเก็บเก็บร้าน

โต๊ะไหน นี่

ก็ต่อยเราเลยเหรอ ไม่เขาเขาเห็นเขาเห็นผมเก็บจานน่ะ
โวยวายอยู่ตลอดครับตั้งแต่เข้ามาด้วยนะครับก็มีเสียงขึ้นมาแต่ว่า

พ่อครัวก็โดนเข้าไปเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วเขาก็ดึงกันกลับไป
ก็เลยฝากบอกไปถึงลูกค้าผู้ชายคนนี้ถ้าเห็นคลิปนี้
ยังไงให้มาที่ร้านเขาหน่อยมาขอโทษกันหน่อย

ใช่แล้วก็บอกนิดนึงละกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นเนาะ ครับ
ว่าทำไมถึงมีพฤติกรรมรุนแรงแบบนี้น้ำจิ้มไม่อร่อยน้ำจิ้มเปรี้ยวไม่พอ

คงจะเมานั่นแหละแต่ป่านนี้น่าจะสั่งเมาแล้วนะ
สั่งเมาแล้วก็มาขอโทษขอโพยกันนิดนึงละกัน